คุณผู้ชมครับเรื่องของทองคำหน่อยนะช่วงที่ผ่านมาโอ้โหทองขาขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ ราคาบาทนึงเนี่ยสามหมื่นได้ นะถึงวันไหนไม่ถึงสามหมื่น
ก็สองหมื่นปลายปลายเกือบสามหมื่นนะครับมีร้านทองอยู่ร้านหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
เชื่อไหมฮะทุกผู้ชมคุณเขียนมาสอน มีคนเอาทองคำมาจำนำมาทุกวัน
มาหลายหลายวันแต่การจำนำเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ตัดไม่ได้กรีดเพื่อพิสูจน์ดูใช่ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวทองของลูกค้าจะเสียหาย เนี่ยฮะ ไปไปมามาเนี่ย ค่ะ
ที่เห็นเนี่ยในกองเนี่ยนะคุณเข็มมาสอนน้ำหนักทองนะสามร้อยเจ็ดสิบหกบาท
โอ้โห น้ำหนักทองคำปลอมสามร้อยเจ็ดสิบหกบาท หลายล้าน
ให้เขาจำนำไปเก้าล้านกว่าบาทอืมมารู้วันนี้ว่าปลอมหมดเลยอืม
นี่ฮะโอ้โห ในกริจเทียนใหม่กับนางอนัดดาเทียนใหม่นะครับ
สองสามีภรรยาเจ้าของร้านทองนิดเทียนตั้งอยู่ที่ซอยชัยพฤกษ
ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ เอาทองคำปลอม
น้ำหนักกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทแล้วก็หลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วย
มาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี นี่ฮะ
เขาบอกว่าช่วงที่ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นเนี่ยมีกลุ่มมิจฉาชีพ
เอาทองปลอมเป็นทองที่แบบชุบเงินเอาแบบหนา
คือทำแบบอย่างดีอะน้ำหนกน้ำหนักนี่ดูแล้วได้หมดนะฮะ
สลับเปลี่ยนหน้ากันมามาจำนำที่ร้านรวมแล้วเดือนกว่า
คนร้ายเอาทองคำปลอมมาจำนำเนี่ยเดือนกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทน้ำหนักทอง
ให้จำนำไปเป็นเงินรวมแล้วกว่าเก้าล้านบาท นี่ฮะ
พฤติกรรมของมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะครับมีกล้องวงจรปิดนี่ฮะ
นี่เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มานะครับ ถ้าท่านไม่ใช่นี่ท่านไปหาตำรวจเลยบอกผมไม่ใช่
ผมทองจริงแต่ว่าเขามีบงมีใบจำนำหมดค่ะเนี่ยตามที่เห็นนะฮะ
เจ้าของร้านทองบอกว่าเอาคนแรกเลยนะมาถึงเนี่ยเป็นลุงแก่ก่อน
มาจำนำทองที่ร้านบอกว่าโอ้ผมรับเหมาก่อสร้างอยู่
เอาทองมาจำนำหน่อยจะเอาเงินสดเนี่ยไปค้ำประกันนายหน้า
นี่เพื่อความน่าเชื่อถือมีทองมาเส้นละสี่บาท
เอามาจำนำบาทละสองหมื่นสี่ รายแรกได้เงินไปเก้าหมื่นหกพันบาท
นี่นะฮะจำนำสองหมื่นสี่นะราคาขายบาทหนึ่งตอนนั้นก็โอ้โห
ปลาเข้าไปหลายเกือบสามหมื่นแต่ให้จำนำสองหมื่นสี่
จำนำเสร็จมีคนเดินมาจำนำต่อต่อกันนะครับ
ทั้งคนไทยคนลาวก็มีเห็นไหมฮะ ใช่ อ๋อทยอยกันมา
ทยอยทยอยมา แล้วทำเป็นแบบไม่รู้จักกันนะ
ต่างคนต่างมาไม่รู้จักกันหรอกแต่ทำเป็นถามนู่นถามนี่
ถามให้มันยุ่งวุ่นให้ที่ร้านเขาวุ่นไปหมดนะฮะ
ทุกคนเนี่ยจะมียอดจำนำเนี่ยนะประมาณที่ได้เงินไปเนี่ย
คนนึงนะเจ็ดหมื่นสองนี่เก้าหมื่นหก
บางคนแสนสอง เดือนกว่าคุณเข็มมาสอน
มาเนี่ยมาทีคนสองคนมาแกล้งคุยแกล้งถามคือแบบ
ทำให้เขาชุลมุนวุ่นวายนะฮะวนเวียนแบบนี้มาเดือนกว่า
นะครับจนทางร้านเนี่ยเริ่มมาเอกใจตอนหลังหลัง
ว่าเอ๊ะทำไมไอ้คนที่เอาทองมาจำนำเนี่ย
มันคนหน้าหน้าเดิม หน้าคุ้นลายก็ลายเดิม
น้ำหนักทองมันก็น้ำหนักเส้นหนึ่งก็เท่าเท่าเดิมทีแรกเนี่ย
เขาไม่กล้าไปแบบไปกรีดไปตัดเพื่อจะดูว่าเป็นทองแท้อะไรอย่างนี้
หรือเปล่าเขากลัวทองของลูกค้าเสียหายไง
มาจำนำไงใช่ไม่ได้มาขาย มีโอกาสถ่ายคืนไง
ก็ต้องเก็บไว้ ใช่ ถูกต้องเขาไม่ได้มาขายเขามาจำนำ
พอมาสังเกตเห็นเนี่ยก็เลยเอ้าตัดสินใจทดสอบ
ถ้าเกิดเป็นทองจริงแล้วทำให้ทองลูกค้าเสียหาย
จะยอมชดใช้ ยอมเข้าเนื้อก็ยอม ลองตัดดูคุณเขียนมาสอน
งานเข้า อืมนี่ไงดูสภาพสิคะด้านในเนี่ย
เงินชุบทอง ทองชุบหมดเลย สามร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท
น้ำหนักทองให้เขาจำนำไปเก้าล้านกว่าบาท
ก็คือสังเกตว่ามันเป็นลายเดิมน้ำหนักเดิมซ้ำซ้ำซ้ำ
อย่างนี้ตลอดเวลาแล้วก็เป็นลูกค้าเริ่มหน้าเดิมแล้ว
พอเราเริ่มชินกับคนที่เขาเอามาจำนำพอเสร็จปุ๊บก็เลยลองหยิบทองขึ้นมากรีดดูกะ
จะชดใช้เลยถ้ามันเป็นทองจริงอะกลายชดใช้แต่กลายเป็นปลอมทั้งหมด
คือตะขอเนี่ยเขาใช้ทองจริง ใช้ทองจริงตามเส้นนี้ก็คือชุบหนามาก
ตอนเป่าไปยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยจะรู้เลยเป็นทองปลอม
ขบวนการแน่นอนค่ะตรวจกล้องวงจรปิดมาเดินเข้ามาในร้านเนี่ย
ทั้งวันอะพวกเขาหมดเลย และจะไม่ได้ใช้รถยนต์ในการเดิน
ในการขับมาคือจะไม่จอดหน้าร้าน จะเดินมา
จากทางแบบทางซ้ายทางขวาอย่างเงี้ยค่ะจะเดินแยกเดินมา โอ้โห
ทางร้านบอกว่าไม่ได้แบบไม่ตรวจสอบเลยนะ
ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วมันเหมือนของจริงมากไง คือมันทำมาเหมือนมาก
ช่างน้ำหนักดูอะไรต่างนานาดูแล้วคือมันไม่มีอะไรเป็นพิรุษอะ
ค่ะเหลืออย่างเดียวคือไม่กล้าตัดแค่นั้นเองอืม
ไม่กล้ากรีดแค่นั้นเอง ใช่ เพราะว่าตะขอก็เป็นทองจริง
มันคงทำมาเนียนมากอะค่ะนะตอนนี้ได้นำหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ไปแจ้งความที่สพนปลือแล้วนะครับเพื่อให้เร่งติดตามตัวคนร้ายแก๊งนี้มาดำเนินคดีนะฮะ
แล้วก็ฝากเตือนหลายหลายร้านด้วยอันนี้ทางเจ้าของร้านสองท่านนี้
ฝากเตือนว่าแต่ละร้านด้วยว่าไม่รู้ว่าไอ้แก๊งนี้มันเวียนไปกี่ร้านอะไรยังไง
จะโดนร้านเดียวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย